ซึ่งการไปเยือนครั้งนี้เองนะคะก็ทำให้ทราบว่าสโมสรชั้นนำของไทย
ได้รับความนิยมจากแฟนบอลในประเทศเพื่อนบ้านไม่ต่างกับทีมชาติไทย
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
ได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลทั้งชาวกัมพูชาและชาวไทยอย่างอบอุ่นค่ะ
ก่อนจะพกเสื้อสโมสรมาขอลายเซ็นนักเตะถึงสนามซ้อม
โอกาสนี้เขาได้เจอเพื่อนใหม่ที่มารุมล้อมขอลายเซ็นนักเตะเหมือนกัน
กิติศักดิ์จึงเป็นตัวแทนเล่าความรู้สึกของโซวันจันทร์ชาวกัมพูชาอายุ สิบหก ปี
และเปงชาญเลียงอายุ สิบเจ็ด ปี ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า
พวกเขาปลื้มสุชาวนุชนุ่ม ดิโอโก้หลุยซานโต และนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม
รวมทั้งชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย
ถ้านัดไหนไทยไม่แข่งกับกัมพูชา โซะวันจะเชียร์ทีมชาติไทย
ก็ขอบคุณแฟนบอลครับที่มาดูซ้อมอะไรอย่างนี้
แล้วก็ติดตามทั้งแฟนที่อยู่ที่นี่ที่เป็นคนไทยแล้วก็คนกัมพูชาด้วย
ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามผมครับ
ก็จะพยายามพัฒนาฝีมือให้เก่งขึ้นไปอีกครับผม
เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้
ซึ่งนอกเหนือจากการหารายได้นำไปพัฒนาโครงการฝึกฟุตบอลเยาวชนกัมพูชาแล้ว
ยังส่งผลในการเสริมสร้างค่าความนิยมที่ดีต่อสโมสร
สามารถวัดได้จากยอดการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ของประเทศนี้

มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา